เมื่อมีหนุ่มปริศนาคนนึงปรากฏว่าถูกรถบรรทุกชน
แล้วชนเสร็จคือเหยียบซ้ำจนเละ

รถคันที่ตามมาอีกหลายคัน
คือขับทับซ้ำไปเพราะนึกว่าเป็นซากสุนัขนึกออกไหม

ปรากฏว่ามีคนเอกใจเห็นเสื้อ
ก็เลยจอดลงมาดูแล้วเลยรู้ว่านั่นคือซากของคนนะคะ

ช่วยกันขูดเศษชิ้นส่วนมนุษย์ที่ติดกับพื้นถนน
บริเวณใกล้เคียงจุดกลับรถซอยจันทร์เกษม
ถนนสุขุมวิทสายเก่ามุ่งหน้าคลองด่านค่ะ
ซึ่งสองช่องทางการจราจรคือจะเห็นว่าเป็น
เศษชิ้นเนื้อมนุษย์กระจายเกลื่อนเลยค่ะ

มันโดนรถหลายคันนะคะ
ทั้งทับทั้งอะไรกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ
จากการรวบรวมชิ้นส่วนทำให้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาย
ผมเกลียนไม่ทราบอายุไม่ทราบความสูง
กางเกงขายาวสีดำเสื้อยืดสีดำ
และไม่พบเอกสารอะไรติดตัวค่ะ
ลักษณะคือเหมือนกับถูกรถเหยียบซ้ำๆมาหลายชั่วโมงแล้ว
จากการตรวจสอบกลางถนนพบรอยเบรกของรถบรรทุกเป็นทางยาวเลยค่ะ

เขาก็ให้การบอกว่าช่วงตีสี่กว่า
ได้ยินเสียงรถบรรทุกสิบล้อชนกับอะไรบางอย่างจนเสียงดัง
แล้วมีเสียงคล้ายเหยียบอะไรแตกด้วย
แต่คือไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาดูนะคะ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมันไม่มีไฟบอกเอ่อไม่มีไฟสองทาง

กระทั่งเช้าเห็นเศษซากอยู่กลางถนน
คือตอนแรกคนเห็นเขาก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นซากสุนัข
กระทั่งมีคนที่ใช้รถผ่านเส้นทางดังกล่าว
คือเห็นเสื้อผ้าอยู่ที่กองชิ้นเนื้อด้วย

ทีนี้เลยรู้เลยว่านั่นไม่ใช่ซากสุนัขนะคะ

ก็รีบโทรแจ้งตำรวจสพบางประกง
เบื้องต้นตอนนี้คือยังไม่ทราบเลยว่าเป็นใครมาจากไหน
ต้องส่งชิ้นเนื้อไปตรวจที่นิติเวศ
เพื่อจะระบุตัวตนต่อไปนะคะ